ปัญหาสิทธิมนุษยชนของไทย
ถูกจับตามองจากประชาคมโลกอย่างใกล้ชิดนะครับ
โดยเฉพาะตั้งแต่คณะรักษาความสงบแห่งชาติ
หรือว่าคอสชเข้ามาบริหารประเทศเมื่อ สอง ปีก่อน
สิทธิเสรีภาพในการแสดงความเห็น
การต้องขึ้นสารทหารของพลเรือน
การใช้มาตรา สี่สิบสี่ และก็อีกหลายประเด็น
คือสิ่งที่นานาชาติต้องการคำอธิบายจากผู้แทนไทย
ที่ได้ไปเสนอรายงานแล้วก็ชี้แจง
ในเวทีทบทวนสถานการณ์สิทธิมนุษยชน
ของประเทศต่อคณะทำงาน
ของคณะมนตรีด้านสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาตินะครับ
ในขณะที่นักสิทธิมนุษยชนก็มองว่าคำชี้แจงของไทย
ในวันนี้เป็นเพียงสัญญาว่างเปล่า

ไทยจะสามารถนำข้อเสนอแนะมาปฏิบัติได้จริงหรือไม่
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
นี่เป็นบรรยากาศการชี้แจงและรับฟังข้อเสนอแนะของไทย
ตามกระบวนการทบทวนสถานการณ์สิทธิมนุษยชน
ที่จัดขึ้นที่นครเจนีวาสวิสเซอร์แลนด์ในวันนี้
โดยมีนายชาญชาวชายานุกิจ ประหลัดก ระทรวงยุติธรรม Mister President.
เป็นหัวหน้าคณะผู้แทนไทย
โดยผู้แทนไทยได้ชี้แจงประเด็นความกังวลของหลายชาติสมาชิก
เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นในไทย
ผ่านการย้ำว่าเป็นไปเพื่อแก้ปัญหาความขัดแย้งทางการเมือง
ที่ สะสมมาอย่าง ยาวนาน But given the political conflicts which the country has experienced over the past few years, some limitations are unavoidably needed. Such limitations are only in place to prevent further
คณะผู้แทนของไทยยังพูดถึงการใช้มาตรา สี่สิบสี่

เป็นรากฐานสำคัญของการละเมิดสิทธิมนุษยชน
โดยย้ำว่าการบังคับ ใช้ ก ฎหมาย เช่นนี้ ไม่ใช่ เรื่อง ใหม่ Particular when it comes to tackling torture and forced disappearances. Mister President, on Section forty-four of the Interim Constitution.
History of Thai politics. During the past fifty years, articles similar to Section forty-four has appeared in other interim constitutions. A national referendum on the draft constitution. แต่ นานาชา ติ ก็ยัง คงมีความ กังวลถึง

ที่มีคำถามหรือมีข้อเสนอแนะ
เกี่ยวกับสถานการณ์สิทธิมนุษยชนไทย

แนะนำให้ยุติคำสั่งคอสช.
ที่ไม่เป็นไปตามหลักสิทธิมนุษยชนสากล

คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติใหม่
ให้ส นับสนุนและ ป กป้อง สิทธิ ม นุษย ชน Australia recommends Thailand repeal all orders of the National.

เป็นเพียงแค่คำสัญญาที่ว่างเปล่า
เพราะคำชี้แจงไม่มีสาระสำคัญที่จะแก้ปัญหา
พร้อมมองว่าหนทางเดียวที่จะแก้ปัญหาสิทธิมนุษยชนไทย
คือการกลับไปสู่ระบอบประชาธิปไตย
สะท้อนให้เห็นถึงภาพพจน์ของประเทศไทย

นานาชาติมองประเทศไทยเป็นประเทศที่ถูกปกครองด้วยรัฐทหาร
วิธีเดียวที่จะทำให้ประเทศไทยกลับสู่การเคารพสิทธิมนุษยชนอย่างแท้จริงนะครับ
กลับสู่การมี พันธกรณี ตามกติการะหว่างประเทศ
นั่นคือเปลี่ยนสภาพจากการเป็นรัฐประหาร
ที่ใช้อำนาจอยู่ในปัจจุบันเนี่ยนะครับ

จากประเด็นเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น
และการใช้สารทหารพิจารณาคดีพลเรือน
หลายฝ่ายแสดงความกังวลตรงกันแล้ว
ซึ่งรวมจัดขึ้นโดยองค์กรด้านสิทธิมนุษยชนหลายองค์กรในวันนี้
ยังมีการพูดถึงประเด็นที่น่าเป็นห่วงอื่น
ไม่ว่าจะเป็นการบังคับศูนย์หาย
การขู่คุกคามแก่นำเรียกร้องหรือนักเคลื่อนไหว

ไปจนถึงเสรีภาพในการทำงานของสื่อมวลชนด้วย
ในฐานะเครือข่ายความร่วมมือภาคประชาสังคม
เพื่อทบทวนสถานการณ์สิทธิมนุษยชนในประเทศไทย ซึ่งติดตามกระบวนการอยู่
และเมื่อแต่ละรัฐรับฟังข้อเสนอแนะแล้ว

ซึ่งจะเป็นโอกาสสำคัญของภาคประชาสังคม
ในการร่วมวางแผนสิทธิมนุษยชน

เนี่ยนะคะเราก็ได้มีการเข้าพบกับภาครัฐเหมือนกันว่า

ในการที่จะทำแผนร่วมกัน

เพื่อว่าเราเรื่องของสถานการณ์สิทธิมนุษยชนเนี่ยไม่
คงไม่สามารถที่จะแก้ไขได้โดยภาคใดภาคหนึ่ง
กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
เปิดเผยว่าจะผลักดันให้เกิดการจับตา
ฉันได้ทำข้อเสนอต่อกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
ในการที่จะขอตั้งอนุกรรมการนะครับ
เพื่อติดตามการ นำข้อเสนอแนะสู่การปฏิบัติ
นะคะดิฉันก็หวังว่ากรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเนี่ย
จะ ยินดีแล้วก็ จะเห็นด้วย
กับการที่จะตั้งอนุกรรมการพิเศษเพื่อติดตามข้อเสนอแนะเหล่านี้ค่ะ
และรับฟังข้อแนะนำด้านสิทธิมนุษยชนในวันนี้

ในการจับตาสถานการณ์สิทธิมนุษยชนไทยต่อไป
จอมพลดาวสุโข ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน